กรณีลอตเตอรี่อลละวนอีกแล้วอันนี้นะคะ
เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้าไปปรึกษาทนายดัง
แล้วก็บอกว่าแฟนนุ่มใหญ่ของเธอหายไป
ติดต่อก็ไม่ได้บล็อกการติดต่อทุกช่องทางเลย
หลังจากที่เธอเนี่ยถูกลอตเตอรี่สองใบมูลค่าสิบสองล้านบาท
แล้วแฟนหนุ่มหายตัวไปเลยพร้อมกับลอตเตอรี่
แต่ปรากฏว่าวันนี้ฝ่ายชายเขาออกมาโต้

ที่จริงเขาเป็นคนซื้อลอตเตอรี่สองใบนั้นเพิ่มเองต่างหาก
จากเมื่อวานนี้นางสาวนัทธนาอายุสี่สิบห้าปี
เดินทางไปพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
โดยเธอเล่าว่าแฟนนุ่มหายตัวไปติดต่อไม่ได้
หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วได้เงินรางวัลเกือบสิบสองล้านบาท
ก็เลยมาขอคำปรึกษากับทนายว่าจะทำยังไงดี
เพราะเขาไม่ได้ไปแต่ตัวหอบเงินหนีไปด้วยนะคะ
นางสาวนัทธนันเขาบอกว่าช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ทั้งคู่ไปทำบุญด้วยกันที่วัดพระศรีอานอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลห้าใบ
ซึ่งนางสาวนัทธนันอ้างว่าตัวเองเป็นคนจ่ายเงินซื้อนะ
แต่ว่านายวรายุซึ่งเป็นแฟนเนี่ยเป็นคนเก็บลอตเตอรี่ไว้
พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์

ต่อมาฝ่ายชายขอเดินทางกลับจังหวัดสุโขทัยบ้านเกิดในวันวิสาขบูชา
ก็คือเมื่อหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ปรากฏว่าพอไปแล้วไปเลย
ขาดการติดต่อเลยนะคะแล้วก็บล็อกเบอร์โทร

ก็เลยมีความกังวลแล้วว่าอ้าวยังไงกันแน่

นายวรายุให้เงินเธอสี่แสนบาท

แล้วก็มีการทำประกันรถไปอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
จากนั้นก็ให้นำไปลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวทีละแสน
คือสรุปรวมแล้วเนี่ยฝ่ายชายให้เงินฝ่ายหญิงมาทั้งหมดประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทค่ะ
นางสาวนัทธนันยังบอกอีกว่าอยากให้แฟนเห็นใจด้วย
เพราะเงินที่ซื้อลอตเตอรี่ก็เป็นเงินที่ร่วมกันซื้อ

อยากได้จริงประมาณ สามถึงสี่ ล้านเพื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้ด้วย
ประกอบกับเธอก็อยากได้รถกระบะคืนเพราะว่าหลังจากถ่ายถอนมาแล้ว
แฟนนุ่มก็หอบเอาไปทั้งรถทั้งเอกสารทุกอย่างไปหมด
ทั้งที่ยังไม่มีการโอนให้เป็นชื่อของเขาเธอบอกว่าเธอไม่อยากฟ้องแฟน
หนุ่มคนนี้นะคะขอให้เห็นใจกันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมา
ทางทนายเนี่ยเขาก็เลยให้คำปรึกษาทนายรณรงค์บอกว่า
นางสาวนัทธนันเนี่ยไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมมา
เพราะว่าตามกฎหมายแล้วถึงแม้ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกัน
แต่ถ้าสามารถพิสูจน์ได้ว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยาจริงเนี่ย
แล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกลอตเตอรี่ก็ต้องแบ่งให้อีกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน
แต่ก็ต้องมีหลักฐานในการพิสูจน์ด้วยนะคะ
ว่าอยู่ด้วยกันอยู่กินกันฉันสามีภรรยาจริง
ล่าสุดทางทีมข่าวค่ะติดต่อไปทางฝ่ายชายได้คือนายวรายุ
ก็เล่าแบบนี้บอกว่าสิ่งที่นางสาวนัทธนันบอกไม่จริงทั้งหมด
ยอมรับว่าลอตเตอรี่ห้าใบนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงเป็นคนจ่ายเงิน
แต่หลังจากนั้นเขาไม่ได้เก็บลอตเตอรี่ห้าใบนั้นไว้ด้วย
แต่เขาไปซื้ออีกสองใบแยกต่างหากแล้วสองใบนั้นก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้คือเขาอ้างว่าสองใบที่เขาซื้อมันถูก
เขาจ่ายเงินเองวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ย
ก็ยังตรวจผลสลากด้วยกันพบว่าไม่ถูกแต่สองใบที่เขาเก็บมาตรวจทีหลัง
เพราะว่าซื้อแยกมาต่างหากเนี่ยมันถูกไงคะ
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าตั้งใจว่าตอนแรกเนี่ยจะไม่บอกหรอก
เพราะว่าก็มีเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจในระหว่างที่อยู่ด้วยกันมาสองปีก่อน
ก็ลองใจฝ่ายหญิงตั้งใจว่าจะจดทะเบียนอยู่เป็นคู่ครอง
แต่ว่าฝ่ายหญิงใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกัน
ถ้าหากฝ่ายหญิงจะฟ้องร้องดำเนินคดีเขาบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งทนายสู้เช่นเดียวกันนะคะอ่า
พอมีเงินแล้วกลายเป็นว่าไม่รักกันแล้วหมดรักกันแล้วนะคะ

เอาเป็นว่าคุณผู้ชมถ้าจะไปซื้อลอตเตอรี่หลังจากที่ดูข่าวตัวเลขจากเราไปแล้วเนี่ย
ไปตกลงคุยกันให้ดีนะคะสามีภรรยาไปจดชื่อสลักชื่อเอาไว้